การแสดงละครนอกแต่เดิมนั้นเป็นการพัฒนารูปแบบการแสดงมาจากละครชาตรี และมีการผสมผสานการละเล่นแบบพื้นบ้าน
ซึ่งรูปแบบการแสดงละครนอกในช่วงแรกนั้นก็จะมีตัวแสดงเพียงไม่กี่ตัว
ต่อมาเมื่อได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆจึงพัฒนาเพิ่มตัวละครให้ตรงกับเนื้อเรื่องที่นำมาแสดงซึ่งเกี่ยวข้องกับนิทานพื้นบ้านละครจักรจักรวงศ์วงศ์
ผู้แสดงละครนอกยังคงเป็นชายล้วน ส่วนรูปแบบการแต่งกายก็ได้ประดิษฐ์เพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงให้มีความประณีตมากขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน